เหตุฆาตกรรมกันบ้างที่จังหวัดตรัง
ชาวบ้านพบศพสมาชิกอบตนอนจมโครนกลางทุ่งนา

ศพมีถังฉีดย่าทับร่างอยู่

พบประวัติผู้ตายว่าเป็นโรคหัวใจนะครับ
นี่เป็นภรรยาแล้วก็ลูกสาว

ไปพบศพของนายเชษงามเพียร

อยู่บ้านสะนางหงตำบลบ้านโพอำเภอเมืองตรัง
แล้วก็มีตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาอบตหมู่เก้า

โดยศพถูกพบกลางทุ่งนาในพื้นที่หมู่หก

จากการสอบถามนายสุธาเสนีผู้พบศพคนแรก
บอกว่าผู้ตายนอนคว่ำหน้าจมโครนในทุ่งนา
ขณะเตรียมแปลงลงต้นกล้า
ด้านหลังก็มีถังยาฉีดย่าทับอยู่
ชนะสูตรพลิกศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองชั่วโมง

แต่ไม่พบร่องรอยบาดแผลตามร่างกายนะครับ
แล้วก็มีการคาดว่าสาเหตุการเสียชีวิตอาจจะเกิดจากการหน้ามืดเป็นลมล้มคว่ำหน้าจมโครนที่มีน้ำขัง
ระหว่างนั้นไม่มีใครเห็นจึงสิ้นใจตายนะครับ
ตรวจสอบประวัติพบว่าผู้เสียชีวิตเป็นโรคหัวใจอยู่ก่อนหน้าแล้ว
ทั้งนี้ปกติทุกวันหลังกรีดยางเสร็จผู้ตายจะลงไปทำนา
และเมื่อวานนี้ก็ไปตั้งแต่บ่ายโมงท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวจึงเกิดอาการหน้ามืดเป็นลม
ขณะที่ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตก่อนที่จะนำร่างไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพต่อไปนะครับ